หลังจากผ่านพ้นวันหยุดมามาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อนะครับ
หลายคนตอนนี้วางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง
เพื่อที่จะสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นในช่วงสิ้นปี
มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์อากาศหนาวเย็นจะยังคงอยู่กับเมืองไทยของเรายาวนานแค่ไหนนะครับ
นี่คือภาพรวมกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นในพื้นที่เมืองไทยของเรานะครับ
สังเกตว่าเมฆฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
แถวบริเวณอินโดนีเซียแถวมาเลเซียนะครับ
ในขณะที่เมืองในของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
ก็เป็นอิทธิพลจากอากาศเย็นที่ยังคงมีการแผลลงมาปกครุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าจะอยู่แบบนี้ประมาณวันสองวันนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบออกไป
สีม่วงคือจุดที่มีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมนะครับ
สังเกตว่ากินพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบน
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลางแล้วก็อีสานเกือบทั้งภาคนะครับ
ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานยังคงได้เจออากาศเย็นๆในช่วงเช้าเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะครับ
ส่วนตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ตามยอดภูยอดดอยก็มีอากาศหนาวจัดนะครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ก็ต้องระวังกันด้วย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กันก่อนนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ราฟิกนี้เป็นกราฟิกแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
สีฟ้าคือจุดที่จะมีอุณหภูมิเย็นลงในวันพรุ่งนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับภาคเหนือ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
อากาศจะเย็นลงส่วนพื้นที่อื่นอากาศจะยังคงทรงเหมือนวันนี้นะครับ
อุณหภูมิจะสังเกตว่าในพื้นที่ตอนบนภาคเหนือ
ต่ำสุดประมาณ เจ็ดแปด องศาเซลเซียตนะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนก็อยู่ที่ประมาณเก้าองศาสิบองศานะครับ
พรุ่งนี้ยังมีโอกาสทรงแบบนี้อยู่นะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของกลุ่มหมอกควันที่จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ส่วนนี้ครับเป็นปัจจัยที่ทำให้บริเวณตอนบนภาคเหนืออีสานยังคงมีอากาศเย็นนะครับ
ก็คือกระแสลมเจสตรีมนะครับที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
สังเกตว่ากินพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนมาจนถึงพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการยกตัวขึ้นก็จะทำให้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นในช่วงหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ